คุณผู้ชมคะไม่รู้ว่าอากาศมันร้อนเลยทำให้คนอารมณ์ร้อนหรือ อย่างไรนะคะใช่ค่ะ
คุณตั้มวราวุฒิค่ะล่าสุดนะก็มีคอมเมนต์ที่ไม่ค่อยน่ารัก
คอมเมนต์ว่าเนี่ยตั้มไม่เห็นจะหล่อเลยในงานที่เขาโปรโมทคอนเสิร์ตนะคะ
หัวร้อนอยู่เหมือนกันค่ะจนถูกต้นสังกัดเรียกเตือนด้วยนะคะ

คือเรื่องจริงพี่แจ๊คเราเลยสะกิดใจเรา
แทงใจอย่างนี้เหรอมือมันพลั้งไปว่าเขาเหรอ?
ใช่แล้วเราอยู่คนเดียวตอนนั้นไม่มีใครห้ามเรา เราก็ใส่เต็ม

ต้นสังกัดให้กำลังใจเราก็จะเออใจเย็นอะไรอย่างนี้
บอกว่าครับตอนนี้ก็ได้สติแล้วก็คือว่ามีคนเข้ามา
คือแฟนคลับผมส่วนใหญ่ค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่
แล้วเขาก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ
บวกกับคำสอนดีให้เราให้เราอย่างนี้
เราก็รู้สึกว่าเออเนี่ยนี่คือคนที่รักเราก็ยังมีนี่

ที่ หนึ่งหนึ่งมันสอนเราว่า
เวลาเชี่ยวในขณะที่มีอารมณ์ที่ร้อน
มันไม่ดีมันไม่ดีกับใครเลยกับตัวเราเองด้วย
เพลงเพราะเต้นได้แล้วก็ที่สำคัญสนุกสนานฮาเล่นมุกได้ด้วยอย่างนี้คุณ
คือบางทีบางคนคนเราเนี่ยอาจจะคิดว่าคนคนนี้เป็นคนที่ตลกแซวเล่นได้
เล่นบางอย่างเนี่ยมันอาจจะไปจี้จุดเขา
เพราะอย่างที่บอกไปว่าเขาอาจจะโดนว่าแบบนี้ซ้ำ
อาจจะไม่ใช่คุณแค่เป็นคนแรก
เพราะฉะนั้นอย่าลืมคุณผู้ชมทุกคนมันจะมีจุดที่เป็นฟางเส้นสุดท้ายเสมอ

เป็นกำลังใจให้ตั้มอย่าไปสนใจอะไรมากมายนะคะ
แล้วก็สู้ต่อไปวงการก็เป็นอย่างนี้นะจ๊ะ